เชิญชวนคุณผู้ชมมาสืบสารแล้วก็ทำความรู้
กับการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ผ่านสื่อที่ทันสมัยเข้าใจง่าย
เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึกให้กับคนไทยและก็เยาวชนไทยนะครับ
ซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ

โดยนางจารุรัฐจงพุทธิสิริผู้มนวยการสำนักงาน
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เปิดเผยถึงแนวคิดการเพิ่มโซนใหม่นะครับ
พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภายใต้ชื่อมาดูพาวิเลียนนี่เป็นโซนอีกโซนหนึ่ง
ทางพิพิธภัณฑ์จัดขึ้นมาใหม่นะครับ
ก็เพื่อต้องการให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชีวิตมากขึ้น
เยาวชนได้เรียนรู้ถึงวิถีการเกษตร

สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีโซนกลางแจ้งที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
ก็ประกอบไปด้วยแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่
มีการปลูกข้าวปลูกผักกางมุ้งแล้วก็ศูนย์เรียนรู้ต่าง
เพื่อผู้ที่สนใจได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติจริงด้วย
คือหลายคนอาจจะคิดว่าไปดูพิพิธภัณฑ์
ก็นึกว่าไปชมเฉย
อันนี้ได้ไปมีโอกาสในการลงมือปฏิบัติด้วยนะครับ

มีการ์ตูนแอนิเมชั่นเกมรวมถึงนิทัศกาลความรู้
ทั้งพระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตร
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
ถ้าเด็กได้เรียนรู้แล้วก็ได้เดินตามแนวพระองค์ท่าน
แล้วก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำรัฐแนวพระราชดำริ

ก็จะทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
แล้วก็เป็นต่อไปก็สร้างสังคมอนาคตที่ดีสำหรับประเทศชาติ
ส่วนในเรื่องการเกษตร
เด็กก็ควรจะได้เข้าใจถึงการเกษตร
มีความสำคัญต่อวิถีการดำเนินชีวิต
แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศยังไง
ให้เด็กได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้

แล้วก็จะช่วยกันสืบสานวิถีเกษตร

ก็ได้ชมสื่อที่ทันสมัยแล้วก็เข้าใจง่าย
เด็กก็จะเรียนรู้รับรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็นอกจากเปิดโซนใหม่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้แล้ว
ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต

ให้กลายเป็นงานมหากรรมในหลวงรักเรา
เพื่อสืบทอดพระราชปนิษฐานพระบาทสมเด็จ

ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนั่นเองนะครับ
ผู้ปกครองก็สามารถที่จะพาเด็กเยาวชนเข้าไปศึกษาเรียนรู้

ยาวต่อเนื่องถึงวันที่ห้าธันวาคม
และที่สำคัญก็ศึกษาเรื่องของดินด้วยนะครับ
เพราะว่าวันที่ห้าธันวาคมก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
นั่นก็คือวันดินโลกนั่นเองนะครับ